ตอนแรกก็นึกว่าจากรายชื่อประกาศมานึกว่าจะมาไม่ใช่ชุดเต็ม
โอ้โหสิบเจ็ดตัวนะครับที่มาเป็นชุดบอลโลกรอบคัดเลือก เขาบอกว่า ไม่ได้มาเล่นๆนะ
มาจริงใจอีกหนึ่งทีมแล้วนะครับซึ่งทีมไทยนั้นจะผ่านไปไม่ง่ายแน่นอน
ทางไอมานอัลฮาคิมนะครับซึ่งเป็นกุญสือทีมชาติซีเรีย
ก็เพิ่งจะเข้ามาแทนที่ของฟาเจอร์อิบราฮิมที่ไม่ต่อสัญญา
หลังจากพาทีมเข้ารอบ สิบสอง ทีมฟุตบอลโลกในโซนเอเชีย
ก็บอกนะครับว่าทำการบ้านอย่างหนักในการเลือกตัวผู้เล่น
เล่นที่ในต่างประเทศเล่นในประเทศ
แล้วก็รวมในชุดล่าสุดรวมถึงคนที่ไม่เคยติดทีมชาติด้วย

แล้วก็มี สิบเจ็ด คนอยู่ในชุดบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองที่ผ่านมา
มีเพียงสองคนครับที่ติดทีมชาติครั้งแรกและจะมาในครั้งนี้
ซีเรียจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับเวียดนามก่อน
ส่วนทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันว่า
แม้ว่าสัญญาของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง

ซึ่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย

แต่ยืนยันนะครับจะให้คุมทีมจนครบทั้งสิบเกม
ดังนั้นกระแสข่าวที่ว่าอาจมีการเปลี่ยนกุญสือกลางคัน

จะเริ่มในวันที่สามมิถุนายนนะครับ
เป็นเกมรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับซีเรีย

มิถุนายนไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดหมดทั้งสี่นัด